ประธานรัฐสภาที่เคารพ
กับผมพลเอกสมเจตบุญถนอม
สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา
จะขออภิปรายแสดงความเห็นเหตุผล
ประกอบการพิจารณาลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีดังนี้

ให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรี
กับผมยึดหลักการพิจารณาสองประการ
ประการแรก หน้าที่และอำนาจ

ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ที่
จะต้องพิจารณาถึงคุณสมบัติ
จริยธรรม คุณธรรม
ของผู้ที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ประกอบกับนโยบายของพรรคการเมือง
ที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ว่าจะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ

อีกประการหนึ่งเป็นสิ่งที่ผมจะต้องนำมาพิจารณาประกอบกัน
คือผลการเลือกตั้งทั่วไป
และการรวบรวมเสียงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร
ของพรรคที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ที่ผ่านมา กับผมลงมติไม่เห็นชอบ
นายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกล
เนื่องจากเห็นว่า นโยบายของพรรคก้าวไกล

ต่อความมั่นคงของชาติอย่างร้ายแรง
ซึ่งกับผมจะไม่ขอกล่าวรายละเอียดในที่นี้
หลังจากการลงมติเห็นชอบนายกรัฐมนตรีในวันนั้น
ผมมีความตั้งใจมาโดยตลอดว่า
เมื่อกับผมไม่เห็นชอบนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกล
ผมจำเป็นจะต้องให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย
เพราะผลของการเลือกตั้งที่ผ่านมา
ประชาชนลงคะแนนเสียงเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จากพรรคก้าวไกล หนึ่งร้อยห้าสิบ เสียง
จากพรรคเพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง
ทั้งสองพรรคมีคะแนนรวมกันถึง สองร้อยเก้าสิบ เสียง
เกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร
ในการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมาก

เข้มแข็งที่จะบริหารประเทศต่อไป
จึงจำเป็นจะต้องมีพรรคใดพรรคหนึ่ง
ระหว่างพรรคก้าวไกลหรือพรรคเพื่อไทย
เป็นแกนจัดนำจัดตั้งรัฐบาล
หรือทั้งสองพรรคร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล
เมื่อกับผมไม่เห็นชอบให้พักก้าวไกล
เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ผมก็มีความจำเป็นจะต้องให้ความเห็นชอบ
นายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย
เพื่อจัดตั้งรัฐบาลบริหารประเทศ
ตามที่ประชาชนรอคอย
เพราะผลของการเลือกตั้งเสียงของประชาชน
บังคับให้กับผมจะต้องลงมติเช่นนั้น
แม้กับผมจะไม่มีความเชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทยเลย
ว่าจะมีอิสระในการบริหารประเทศ
ดำเนินนโยบายพรรคการเมืองของตนเองหรือเปล่า
แต่กับผมไม่มีทางเลือกที่จะมีความเห็นเป็นอื่น
ผมว่าจึงคิดว่านี่เป็นเหตุผลที่สมเหตุสมผล
ที่กับผมจะสามารถชี้แจงต่อสังคมได้ว่า
เหตุใดผมจึงเลือกนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย

ทันทีที่พรรคเพื่อไทยได้เสียงสนับสนุนจากพรรคภูมิใจไทย
พรรคเพื่อไทยแถลงทันทีว่า
จะเสนอให้ทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
โดยสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ
ในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรก
โดยอ้างว่าเป็นวิกฤตรัฐธรรมนูญ
ทั้งๆที่พรรคภูมิใจมิได้มีเงื่อนไขนี้แต่ประการใด

ทำไมพรรคเพื่อไทยจึงให้ความสำคัญต่อการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่

มากกว่าการรีบเร่งในการจัดตั้งรัฐบาล
เข้าไปแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
ซึ่งเป็นปัญหาปากท้องสร้างความอยู่ดีเป็นดี
อันเป็นปัญหาเร่งด่วนของประชาชน
ทำไมพรรคเพื่อไทยจึงกล่าวอ้างว่าวิกฤตรัฐธรรมนูญ
เกิดจากประชาชนไม่มีเสรีในการออกเสียงลงประชามติ
หากรัฐบาลในขณะนั้นใช้อำนาจไม่เป็นธรรม
ทำให้ประชาชนไม่มีเสรีออกเสียงได้จริง
ทำไมจึงปล่อยให้พรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้ง
ภายใต้กติกาของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาแล้วถึงสองครั้ง
ดังนั้นคำกล่าวอ้างว่าการออกเสียงประชามติไม่เป็นธรรม
ประชาชนไม่มีเสรีในการออกเสียงลงประชามติ

จึงเป็นเพียงวาธกรรมที่จะสร้างความชอบธรรม
ในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เท่านั้น
และเกิดคำถามต่อไปอีกว่า
รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นปัญหาอุปสรรคอะไรของพรรคเพื่อไทยหรือ
จึงจำเป็นจะต้องรีบเร่งในการร่างรัฐมนูญฉบับใหม่
เป็นกรณีเร่งด่วนเช่นนี้

จากประสบการณ์ทางการเมืองของผม
ผมพบว่า รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มีกลไกสำคัญสำคัญอย่างน้อยสามกลไก
ที่นักการเมืองทุจริตคดโกงไม่ต้องการ
และเห็นว่าเป็นอุปสรรคขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ไม่สุจริตของเขาเหล่านั้น
กลไกแรก คือการให้สมาชิกวุฒิสภามีหน้าที่และอำนาจในการเห็นชอบนายกรัฐมนตรี
ประเด็นนี้กับผมไม่ติดใจ
เพราะอำนาจนี้จะหมดสิ้นภายในระยะเวลาอันใกล้
ตามวาระการดำรงตำแหน่งของสมาชิกวุฒิสภา ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะมาถึง
กลไกที่สอง คือการให้ศาลและองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ
มีหน้าที่ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ให้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สุจริตและเที่ยงธรรม
กลไกที่สามกลไกนี้มีความสำคัญ

กับนักการเมืองที่ทุจริตคดโกงโดยตรง มีกลไกที่จะป้องกัน ตรวจสอบและขจัดการทุจริตประพฤติมิชอบที่เข้มงวดเด็ดขาด
ไม่ให้นักการเมืองที่ทุจริตคดโกง เข้าไปมีอำนาจในการบริหารบ้านเมือง
นักการเมืองที่ทุจริตคดโกง จะถูกลงโทษอย่างรุนแรงเด็ดขาด
โดยการตัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ไม่ให้นักการเมืองเหล่านั้น ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิต
นอกจากนี้ คดีต่างๆยังไม่มีอายุความ สำหรับนักการเมืองที่ทุจริตคดโกง
หลบหนีคดีอาญาไปเสวยสุขยังต่างประเทศ
ท่านประธานครับ จะเป็นด้วยกลไกสองประการนี้
ของรัฐธรรมนูญนี้หรือเปล่า คือศาลองค์กรอิสระ และมาตรการป้องกันนักการเมืองที่ทุจริตคดโกง
ที่เข้มงวดเด็ดขาด กลไกนี้หรือเปล่าที่พรรคเพื่อไทยไม่ต้องการ
ทำไมกับผมจึงคิดเช่นนั้น
เพราะการบริหารประเทศของพรรคเพื่อไทยที่ผ่านมา มีเรื่องกล่าวหาการทุจริตคดโกง
เกิดขึ้นมาอย่างมากมาย จนปรากฏเป็นข้อเท็จจริงว่านักการเมืองจากพรรคเพื่อไทย
หลายคนต้องถูกศาลพิจารณาลงโทษจำคุกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
หลายคนอยู่ระหว่างการหลบหนีคดี และบางคนที่เป็นคนสำคัญของพรรคเพื่อไทย
ก็ยังหลบหนีคดีอยู่ซึ่งไม่มีอายุความ
ด้วยเหตุของการไม่มีอายุความนี่แหละ
จึงทำให้บุคคลสำคัญบางคนของพรรคเพื่อไทย
จำเป็นที่จะต้องเดินทางกลับเข้ามาประเทศไทย
เพื่อรับโทษตามขบวนการยุติธรรม
มิฉะนั้นเขาจะต้องหนีออกจากประเทศไทย
เป็นความสุขที่สุดของคนไทย
ไม่สามารถมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยได้
หากมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
กลไกที่กระฉัดนักการเมืองที่ทุจริตคดโกงจะหายไป
จะเปิดโอกาสทำให้นักการเมืองที่ทุจริตคดโกง
เข้ามามีบทบาทในการบริหารประเทศได้อีกครั้งหนึ่ง
หากเป็นเช่นนั้นจริงเท่ากับว่า
พรรคเพื่อไทยต้องการเป็นรัฐบาล
มีภารกิจเร่งด่วนสำคัญที่จะต้องร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับนักการเมืองที่ทุจริตคดโกง
มากกว่าการต้องการเป็นรัฐบาลเพื่อบริหารประเทศ
เพื่อเข้าไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน
นอกจากนี้ การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ยังไปสอดคล้องกับความต้องการของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
ที่ต้องการจะร่างรัฐมนูลฉบับใหม่ทุกหมวดทุกมาตรา
ไม่เว้นแม้แต่การแก้ไขความเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียว
ของประเทศไทยที่จะแบ่งแยกไม่ได้
ไม่เว้นแม้แต่หมวดคุ้มครองสถานะขององค์พระมหากษัตริย์
ให้ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ
ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้

ปัจจุบันสถานการณ์ทางการเมืองของไทย
สังคมไม่ไว้วางใจกัน
ประชาชนมีความขัดแย้งแตกแยกทางความคิดอย่างรุนแรง
การแตกแยกทางความคิดเหล่านี้ลุกลามเข้าไปถึงครอบครัว
ซึ่งเป็นสังคมขนาดเล็ก
โดยการปลุกปั่นของนักการเมือง
ผู้สูญเสียอำนาจทุกวิถีทาง
ไม่ว่าฝ่ายใด ผมไม่ได้ตำหนิทุกฝ่าย
โดยเฉพาะการใช้สื่อทางออนไลน์ที่เข้าไปถึงความคิดของเยาวชนผู้เยาว์วัยได้ง่าย
สิ่งนี้เป็นอันตรายต่อความมั่นคงของชาติเป็นอย่างยิ่ง
เมื่อการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
จึงจะเป็นการเพิ่มประเด็นความขัดแย้งในสังคมให้มากยิ่งขึ้น

ผมเชื่อว่าทุกรัฐบาล ไม่ว่ารัฐบาลใดก็ตาม
หลักการสำคัญในการบริหารประเทศก็
ที่รัฐบาลจะต้องดำรงอยู่เสมอก็คือ
ประเทศมั่นคง ประชาชนมั่งคั่ง
ผมเชื่อว่าไม่มีรัฐบาลใดต้องการบริหารประเทศ
ท่ามกลางความขัดแย้งของประชาชน
ปัจจุบันตามที่ได้เรียนแล้วว่า
ปัญหาความขัดแย้งของประชาชนนั้นมีอยู่มากมาย
เหตุใด รัฐบาลเพื่อไทยจึงราดน้ำมันเข้าไปในกองไฟ
แห่งความขัดแย้งให้รุดโชนมากยิ่งขึ้น
ด้วยการทำประชามติเพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
เป็นการเพิ่มความขัดแย้งมากขึ้น
แล้วเช่นนี้รัฐบาลเพื่อไทยจะมีเวลาพลังความคิด
ไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน
ที่รอคอยอยู่ข้างหน้าได้อย่างไร
ท่านประธานครับ การร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ที่ผมเชื่อว่า
เป็นช่องทางของการล้มล้าง
อำนาจของศาลและองค์กรอิสระต่างๆ
ให้ไม่สามารถตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐของนักการเมือง

และเป็นการลบล้างความผิดให้นักการเมืองที่ทุจริตคดโกง
นอกจากนี้ ยังเป็นการเพิ่มประเด็นความขัดแย้ง
เข้าไปในสังคมของไทยที่มีอยู่แล้วให้มากยิ่งขึ้น

ร้ายแรงเสียยิ่งกว่าการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอีก
ผมที่ยึดหลักการสองประการตามที่กล่าวไว้เบื้องต้น
จะให้การสนับสนุนนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยได้อย่างไร
ท่านประธานครับ แต่ยังไม่ถึงทางตัน ยังไม่สิ้นหนทางครับ
เพราะตัวผมเองก็มีความต้องการที่จะต้องให้การมีการจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็ว
เพื่อเข้าไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่ประชาชนรอคอยอยู่
ผมจึงขออนุญาตที่กราบเรียนผ่านท่านประธานรัฐสภา ไปยังแกนนำของพรรคเพื่อไทยว่า
ท่านได้เสียสัตย์ เพื่อประเทศชาติมาแล้วหลายครั้ง เพื่อต้องการให้การจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้สำเร็จ
โดยอ้างเหตุของการเข้าไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ผมเข้าใจและเห็นใจ
หากท่านจะได้เสียสัตว์เพื่อความสงบสุขของประเทศชาติและประชาชนอีกครั้งหนึ่ง
ด้วยการยืนยันในสภาแห่งนี้ว่า ท่านจะไม่เสนอร่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในทันที
แต่จะไปเสนอในห้วงเวลาที่เหมาะสม เมื่อสังคมเกิดความสงบสุข
ไม่มีความขัดแย้งไม่มีความแตกแยกและไว้วางใจกัน
การเสียสัตย์ของท่านครั้งนี้ ผมเชื่อว่าจะได้รับคำสรรเสริญว่า
เป็นการเสียสัตย์ เพื่อความสงบสุขของประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริง
ไม่ใช่เป็นการเสียสัตว์เพื่อรักษาไว้ซึ่งประโยชน์ของพรรคการเมืองของท่าน
หากท่านยืนยันต่อรัฐสภาเช่นนี้ ผมในฐานะสมาชิกรัฐสภา
จะเป็นผู้หนึ่งที่จะสนับสนุนนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย
แม้ว่ากับผมจะมีเครื่องหมายคำถามติดใจ เกี่ยวกับคุณสมบัติ
จริยธรรมคุณธรรมของนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย
ซึ่งผมคิดว่าประเทศชาติรอคอยไม่ได้
ประเด็นนี้เป็นปัญหาของพรรคเพื่อไทยที่พรรคเพื่อไทยจะต้องไปแก้ไขเองในข้างหน้า